โชคดีนะ จ๊ะ อ่า ทาง นี้

สิ่งแรกที่ผมนำเสนอนี่คือหน่อไม้ดองหนึ่งกิโลกรัม

คุณปาคุณโบนัสนะฮะบอกเลยคุณต้องฟังผมไว้

นี่ต้มจืดผักกาดดองหนึ่งกิโลกรัมราคาถูกที่สุด

มันเหมือนผมส่องกระจกยังไงไม่รู้อะ
ผมหรือน้องที่ส่องกระจกก็หน้า
มันเหมือนกระจกล้าวเลยหน้าแกพี่

ส่วนใหญ่จะปลูกไว้หน้าบ้าน

ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ อีโลงโคงเคงเหลือเกิน
คุณโบนัสคุณป๊าขา
ทั้งสามแบบนี้นะน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม

ดูเลยค่ะของดองทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกสุด
หนูว่านะอะป้าก่อนไหม
ผมเพราะว่าอย่างที่น้ำเมื่อกี้บอกปลูกง่ายครับผม

อันนี้ อันนี้หนูคิดว่ามันจะต้องปลูก
มันต้องปลูกเป็นออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยครับพี่นี่
ที่คิดไว้นะคืออันนี้กับอันนี้
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าอันเนี้ยหน่อไม้มันก็เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติเหมือนกัน

แล้วก็มาดองมันเป็นการวิธีการถนอมอาหารของคนต่างจังหวัด
หนูคิดว่ามันน่าจะ ไม่น่าจะมีมูลค่าอะไรมากมาย โอ้โห

แต่ว่าหน่อไม้สดก็มีราคานะ
ไม่รู้ว่ามาผ่านกรรมวิธีการดองแล้วจะถูกลงหรือจะแพงขึ้น

กาดดองอะเหรอ อะ ใช่ครับ

ถ้าสับสนสามารถใช้ตัวช่วยได้ตั้งแต่ข้อแรก

คุณปาร์คและคุณโบนัสคุณจะใช้ตัวช่วยไหมคะ

มันไปขุดเอาตามแบบตามป่าตามเขาได้

เอาตัวช่วยไปก่อน อ่า ข้อแรกก็ใช้ตัวช่วยแล้ว
ค่ะ ในเมื่อเราสองคนตัดสินใจกันไม่ได้ ยกหน้า ครับผม
ที่ให้พี่เป๊ก เอาตัวช่วยมาค่ะ ตัวช่วยไหนคะที่อยากใช้ อะ เอาข้อ
ที่แพง ข้อที่แพงออกให้หนูเลยค่ะ เดี๋ยว โอ้ย อะไรนะดูมีความสุขในการใช้ตัวช่วยนะ อันนี้หนูเป็นคู่แรกไหมคะ

โอเคพี่เป๊กจะตัดมะยมค่ะ
มะยมคือของดองที่แพงที่สุด

ตัดออกให้กับตัวช่วยที่คุณเลือกใช้

ราคาอยู่ที่

เหลือผักกาดดองกับหน่อไม้ดอง

บอกเราล้มเหลวแล้วเดาเลยจบจบ
ตอบอะไรคะระหว่างหน่อไม้ดองกับผักกาดดอง
อะไรคือของดองที่ถูกที่สุดคะ

เราชี้ใบผักกาดดองชี้ใบผักกาดดองแล้วมาบอกหน่อไม้ดอง

ผักกาดดองนะคะและพี่เป๊กจะเฉลยที่

คุณโบนัสและคุณปั๊ก

ผักกัดดองหนึ่งกิโลกรัมราคาอยู่ที่

หน่อไม้ดองต้องแพงกว่ายี่สิบแปดบาท

คุณโบนัสและคุณปั๊ก

คุณจะเป็นเลเวลที่ต่ำกว่าดาวคำมิน

โซ่อาหารที่ต่ำต้อยด้อยค่ากว่านั้น

ไม้ดองต้องแพงกว่ายี่สิบแปดบาท

ไม่น่าจะต่ำ กว่ายี่สิบ แปด ถูกไหม เออ กว่าแพง กว่า น่า แพงกว่า

รับราคา สองพัน บาท

ตอนนี้รับแล้ว สองพัน บาทกับตัวช่วยที่เหลืออยู่
ข้อต่อไปของคุณมีมูลค่า สี่พัน บาทค่ะ
ข้อต่อไปคำถามก็เหมือนเดิมเลยค่ะคุณที่รัก
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและ
บอกเลยว่านี่คืออะไรเหรออาตี